โดยเมื่อวานนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย
ก็ได้เป็นคนพาสื่อมวลชนจากประเทศออสเตรเลียที่เดินทางมาเนี่ยนะคะ
เข้าเยี่ยมชมวัดพระแก้วด้วยก็ให้เยี่ยมชมถึงความงามของวัดพระแก้ว
แล้วก็ได้อธิบายและบอกเล่าถึงความสัมพันธ์และความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนคนไทยค่ะ
นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นำสื่อมวลชนจากประเทศออสเตรเลียสำรวจเส้นทางการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้ว
เพื่อทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวในช่วงเวลาที่มีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ
โดยนางกรอบการระบุว่าหลังจากเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมวัดพระแก้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เชื่อว่านักท่องเที่ยวเองก็มีความเข้าใจแล้วก็เริ่มเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับพระราชพิธี
ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ภาครัฐได้แจ้งไปยังบริษัททัวร์ต่างๆให้ทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวของตัวเองก่อน
น่าจะเป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อย
จากสิ่งที่ได้สื่อสารกับนักท่องเที่ยวแล้ว
อันดับแรกเลยนะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติและคนไทย
ก็ได้มีการบอกเล่าและพูดคุยถึงว่าทำไมคนไทยถึงรักและผูกพันกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขนาดนี้
และภาพคนไทยจำนวนมากที่มาต่อแถวยาวเพื่อรอถวายสักการะพระบรมศพ
ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง
ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธนะคะว่า
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าที่ประเทศไทยมีวัดพระแก้วมาถึงทุกวันนี้ได้
ก็เพราะประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งทำให้ประเทศไทยมีเสถียรภาพ
ในทางกลับกันวัดพระแก้วเองก็ถือว่าเป็นที่สุดของคนไทย
และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกันค่ะ